การเมืองไทยอะไรกันนี่อืมสิบนาทีที่ผ่านมาอ่า
เฟซบุ๊คของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต ผู้ที่เพิ่งออกมาเปิดเผยเรื่องดิวลับ ค่ะ
ฮ่องกงใช่ไหม อันนี้บอกว่ายังไงเนี่ย อืม เกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทย
สถานการณ์เปลี่ยน นี่ฮะทีนี้ต้องตีความกันเยอะเลย
นั่นสิคะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็คุณทักษิณจะไม่กลับไทยแล้วใช่ไหม
สิบสิงหาคมนี้ คือยังไงก็เดี๋ยวนะเมื่อตอนบ่ายๆคุณชูวิทย์เพิ่งบอกเอง
ไม่ใช่ว่าเขาดิวกันไปเรียบร้อยแล้ว อี พี สองอะ เมื่อวานบอกอยู่กัมพูชาแล้ว
ใช่ มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊คของคุณชูวิทย์เยอะแยะมากมาย
คุณชูวิทย์เข้าไปตอบคอมเมนต์เอาไว้คอมเมนต์หนึ่งนะฮะเอาขอดูหน่อย
นี่ สัญญาณอันตราย เกินคาดเดานะอรัชพร เกินคาดเดาด้วยเหรอคะ?
เดี๋ยวก่อน สัญญาณอันตรายอะไรล่ะเนี่ย เอานี่ต้องถามอรัชพรสิ
โทรหาคุณชูวิทย์ได้ไหมตีแสกหน้าเนี่ย มันเกิดอะไรยังไงขึ้น ไลน์ถามเลยดีกว่า
เอาล่ะท่านผู้ชมครับแต่ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะฮะ
เราตรวจสอบล่าสุดในทวิตเตอร์ของคุณทักษิณนะครับยังไม่มีการโพสต์อะไรเพิ่มเติม
อันล่าสุดก็คือเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับขอบคุณคุณเสกโลโซ เรื่องการร้องเพลงให้
นี่ นานเท่าไหร่ก็จะรอใช่ไหม ใช่ค่ะ